ที่นี่วัตถุดิบก็แปลกใหม่ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ค่ะ
เอามาทำอาหารได้ด้วยเหรอครับเนี่ย อ๋อนี่อันนี้เถามันใช่ไหม
โอ้โห หาอะไรกันอยู่ ดู ดูแล้วแทงแทง อะไรอะ อะไร อะ
ขุดขุดเอาออกมาแล้ว เฮ้ย ไม่รู้ เฮ้ย นี่อะไรคะ
ผมตอนแรกผมคิดว่าเป็นรากไม้นะ แต่เขาว่ากันว่านี่คือ ใช่ใช่
หัวมันเทียน หนึ่ง ปีมีทานได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะ อื ม อ๋อเหรอ โอ้โ ห
เอาเอาเอาเจ้าหัวมันเนี่ยนะมันเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวตราด
นับวันยิ่งหาได้ยากแล้วนะครับชาวบ้านเขาก็ช่วยกันหาเจ้าหัวมันในป่า
แบบนี้นี่แหละครับเขาบอกว่าหนึ่งปีหาทานได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
มันจะมาในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมเท่านั้นแหละครับ อ๋อหัวมันเทียนเหรอ
ก็ไปถามชาวบ้านในพื้นที่นะครับว่าเอ๊ะไอ้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ทั้งนางสำอางอิ่มอุไรอายุหกสิบห้าปีและนางไพเราะสอนมณีอายุหกสิบสอง
ยชาวบ้านบ้านคลองมะนาวหมู่สี่ตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด
เขาบอกว่า หัวมันเทียนเนี่ยนะฮะ ต้องช่วยกันขุด
แล้วมันจะอยู่แถวบริเวณป่าริมคลองท้ายหมู่บ้านถ้ามาถูกฤดูกาล
มันมาเยอะ แล้วเวลาเอาออกมาต้องเดินหาเถาของหัวมันเทียนก่อน
คือพูดง่ายดูข้างบนเห็นเห็นอะไรเห็นเถาวันของมัน
ก็จะใช้เสียมเนี่ยค่อยขุดที่บริเวณ โคนเถา อุ๊ยนี่ไง
เจาะลงไปเป็นหลุมเล็กแบบนี้แล้วก็ขุดลงไปเรื่อย
จนพบหัวมันเทียนค่อยขุดนะขุดที่รอบหัวมันเนี่ย
ต้องขุดลึกลงไปประมาณหนึ่งเพราะดูคุณดูเอาดิ
ดูดิมันเป็นลักษณะแนวยาวมันต้องขุดลึกอยู่นะ
ใช่แล้วล่ะครับน้องใบตอง ไม่งั้นขาดด้วยนะ
นี่แหละที่บอกว่าต้องขุดให้ลึกแล้วค่อยๆขุด
คุณต้องค่อยดึงขึ้นมา
ไม่งั้นมันจะขาดอย่างที่น้องใบตองบอกฮะ
คุณผู้ชมพอได้ออกมาแล้วเนี่ยนะไม่ใช่ว่ากินได้เลยนะ
ไปล้างก่อน แต่อย่างนี้ละกัน
สำหรับหัวมันเทียนที่คุณได้เนี่ยขายนะเอาแบบสด
ยังไม่ทำทำอะไรเลยนะ ราคาดีกิโลกรัมละร้อยบาทเลยนะครับค่ะ โอ้
น่าสนใจอย่างแรกล้างน้ำให้สะอาดก่อน
แล้วนำไปต้มให้สุกนานประมาณสักยี่สิบนาที
จากนั้นนำมาปอกเปลือกออกเห็นไหมหั่น

เขาบอกว่ารสชาติมันจะมันหอมหวน
แล้วถ้าจะมาทำอีกหนึ่งเมนู
ก็คือต้มกะทิเนี่ยก็ขูดแบบขูดมะพร้าวแล้วก็คันกะทิลงไปต้มด้วย
มันก็จะได้ความหอมมันของกะทิลงไปด้วยครับ
โอ้โหแต่ละอย่างนะบอกเลยว่าแต่ละเมนูน่ากินน่าทานทั้งนั้น
แล้วนางสำอางยังบอกอีกว่าเมนูจากหัวมันเทียนเนี่ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบต่อกันมา
ทำกินกันมาเป็นร้อยปีแล้ว ไม่ใช่เพิ่งจะมาทำกันตอนนี้แล้วต้มกะทิหัวมันเทียนเนี่ยรสชาติเป็นยังไง โอ้โฮ
ก็เล่าให้ฟังนิดนึงมันจะหวานก่อน หวานแล้วก็มันเค็มกลมกล่อม เหนียวนุ่มด้วยนะ
อันนี้เหมือนแกงบวชเลย ใช่ ไหมคะอืมเหมือ้ นมันแกงบวชอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แบบอย่างนั้น เลยอะครับน้องใบตองครับโอ ใช่อ้าว
มาลองทานกันดูผมก็ไม่เคยทานแล้วไอ้หัวมันเทียนเนี่ยมันเป็นยังไงแต่เชื่อว่าถ้าเป็น หัวมันแบบเนี้ยมันน่าจะมีความหอมมันอยู่ในนั้น นะ อืมค่ะอ่า
แล้วยิ่งต้องใส่พวกกะทิน้ำตาลลงไปเนี่ยแน่นอนแล้วฮะรสชาติแท้จริงมันอาจจะดูแบบจืดๆหน่อย
แต่พอเติมความหวานความมันเข้าไปผมว่ามันน่าจะเข้ากันกลมกล่อมกันดี อารมณ์แบบ นั้นเลย ใช่มันแกงบวชอย่างเงี้ย เออก็น่าจะอร่อยมันๆหอมๆหวานๆเหมือนกันเนาะ อะ ครับ
ใครรู้จักหรือไม่รู้จักยังไงก็ส่งข้อความมาบอกกันได้หรือว่ามีชื่อเรียกแบบอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือในพื้นที่อื่นมีไหมส่งมาบอกกันได้นะจ๊ะ